โดยเฉพาะกรณีผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น

ว่ามีมูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยมากมายขนาดไหน

ก็คือกรณีที่อดีตเจ้าอาวาสเนี่ย

ผู้ต้องหาคุมขังเจ้าอาวาส
เอาไว้ภายในพื้นที่ของวัดเนี่ยนานถึงสองปีด้วยกันนะครับ

แล้วหลังจากนั้นเองก็ใช้อิทธิพล
ในการเข้ามาบริหารจัดการภายในวัด

พระเทพสิริโสพลกลายเป็นอดีตเจ้าอาวาส

เมื่อเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลงนามแต่งตั้งยกให้เป็นเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์
และมอบหมายให้พระครูพรมเขตคณลักษณ์
เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสแทน
หนึ่งในข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสามเณรปลื้ม
คือคำพูดของพระเทพสิริโสพล
ที่ระบุว่าทราบเรื่องการขยายอิทธิพลของนางสาวบิวและพรรคพวก

เพราะตัวเองก็ถูกขังอยู่ในกุฏินานกว่าสองปี
โดยพระครูพรมเขตคณารักษ์ระบุว่า
การคุมขังอดีตเจ้าอาวาสอาจไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด
เพราะยังเห็นพระเทพศิริโสพลเดินทางไปกิจนิมนต์นอกสถานที่
และส่วนตัวก็ได้นิมนต์ไปร่วมงานปัจฉิมนิเทศที่วัดเสลียง

ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเนื่องจากว่าท่านสุขภาพของท่าน
สุขภาพของท่านป่วยหลายเรื่องหลายโรค

แต่ว่ามันประเด็นหนึ่งว่าก็คือที่ท่านคิดไว้อย่างนั้น
กุญแจเนี่ย ที่ปิดกุฏินี้ใช่ไหมครับ
คนที่ล็อกกุญแจก็คือคนที่เก็บตังค์เข้ารถรถเช่า
ขวางรถ ในกลุ่มของผู้ต้องหานะเป็นลูกน้องของผู้ต้องหา
พอใครมาก็ต้องไปขอกุญแจจากนั้นก่อนถึงจะเปิดได้
แม้แต่ท่านเองท่านก็บอกว่า ผมก็ไม่มีกุญแจออก

ที่ตั้งโต๊ะดูดวงในวัดมานานกว่า สิบแปด ปี
ยืนยันว่าการล่ามโซ่ล็อกกุญแจประตูหน้ากุฏิ

แต่น่าจะเป็นการป้องกันบุคคลภายนอก
เข้ามาวุ่นวายกับพระเทพสิริโสพล
หลังจากที่ระยะหลังนั้นอดีตเจ้าอาวาสมีอาการป่วย
ประกอบกับเป็นคนหลงหลงลืมลืมซึ่งเสี่ยงที่จะถูกหลอก

ก็คือน่าจะคิดว่านี่คือเหตุผลหนึ่งที่ล็อกกุญแจ ครับ
สองก็คือถ้าถามว่าถ้าขังท่านจริงจะต้องไปไหนไม่ได้เลย
แต่นี่คิดว่าน่าจะไม่ใช่เชิงว่าขังโดยตรง
แต่ก็เรียกว่าขังเพื่อ กันคนนอกเข้าเท่านั้นเอง

ทำอะไรได้ตามปกติ ไม่ได้ขังกักไว้ว่าเหมือนนัก

แล้วต้องให้อยู่แต่ในห้องห้ามพบใครอย่างนี้

ผมว่าน่าจะแบบท่านความจำเสื่อมมากกว่า
คือจำได้มั่งไม่ได้มั่งหลงตามภาษาคนอายุ
ซึ่งผู้ที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุด

เราพบว่าหลังเกิดคดีฆาตกรรมสามเณรปลื้ม

อยู่ที่วัดสมออำเภอลานสกา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระเทพศิริโสพล
แต่เมื่อเราเดินทางไปถึงก็ไม่พบตัวอดีตเจ้าอาวาสแล้ว
โดยเจ้าอาวาสวัดสมอและชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงระบุว่า
ที่วัดเตรียมที่จะจัดงานทำบุญวันเกิด
ให้กับพระเทพสิริโสพลในวันพรุ่งนี้

พระเทพศิริโสพลมีอาการเครียดและป่วยหนักโดยขณะนี้
นำไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน